น่าจะหมั่นไส้ น่าจะหมั่นไส้ในท่าเต้นก็เลยควักปืน
ออกมายิงระยะเผาขนเลยฮะ
นี่เป็นคลิปภาพครับคุณผู้ชมครับก่อนเกิดเหตุสลดนี้
สามสิบเก้าปี จะสวมเสื้อสีขาวจะอยู่ตรงนั้นนะ
ลูกศรเราชี้ไปแล้วอยู่ตรงมุมสุดของจอด้านขวาเลย
นะครับออกมากระโดดโลดเต้นอยู่หน้าเวทีสนุกเชียวครับ
จากนั้นก็ถูกนายอุเทนเป็นคู่เขยกันจริงเป็นคู่เขยเลยนะ

จ่อยิงในระยะเผาขนสามนัดซ้อนเขาเสียชีวิตเลยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของคืนวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ในงานบวชแห่งหนึ่งจัดขึ้นที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
นะฮะ ผู้เสียชีวิตนะครับคือนายสำรวยอายุสามสิบเก้าปี
มีแผลถูกยิงด้วยปืนนะครับเข้าที่ชายโครงซ้าย
ต้นคอด้านซ้ายแล้วก็โหนกแก้มซ้าย
คุณผู้ชมคิดว่าสามนัดนี้สามจุดนี้ ไม่รอดนะครับ โอ้โห
นะฮะส่วนนายอุเทนคนยิงเนี่ยนะครับ
หลังก่อเหตุเสร็จขี่มอเตอร์ไซค์หนีฮะ
คือระหว่างทางเนี่ยเขาไปเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ

ผู้ก่อเหตุเมาแล้วพูดจาไม่รู้เรื่อง
บอกเออเพิ่งไปยิงคนมา
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปทันทีฮะ
ไม่รอให้ชาวบ้านช่วยเหลือทำแผลอะไรทั้งสิ้น
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุครับสถานที่จัดงานบวชเพราะว่าเป็นลานทุ่งย่านะครับ
แต่ยังมีร่องรอยอยู่เห็นไหมครับเวทียังอยู่ เก้าอี้ยังอยู่เต็นต์ยังอยู่
โต๊ะจีนยังอยู่และรอยเลือดก็ยังอยู่เป็นกองเลยฮะนี่แหละครับ
โอ้โห ตรงจุดที่นายสำรวยภูมิพัฒน์อายุสามสิบเก้าปีผู้เสียชีวิตถูกยิงอยู่หน้าเวทีครับ
ที่ผมบอกตรงนี้แหละฮะที่เลือดเป็นกองอยู่นี่คือภาพเหตุการณ์จำลอง
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุครับเห็นว่านายสำรวยผู้เสียชีวิตนะ
เต้นอย่างสนุกสนานเลยอยู่หน้าเวทีจากนั้นนายอุเทนผู้ก่อเหตุก็เดินเข้าไปกอดคอก่อน
กอดคอในสำรวยแล้วก็หยิบปืนออกมาจ่อยิงในสำรวยเนี่ยล้มลงฮะ
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็มีการกระทืบซ้ำก่อนนะแล้วก็เข้ามายิงที่ศีรษะอีกนัดหนึ่ง
รวมสามนัดด้วยกันนะฮะก่อ
เหตุเสร็จนายอุเทนก็ออกมาพูดบอกว่า ไอ้ กระโดดดินักนี่ไง
ทำให้คนเห็นเหตุการณ์คิดว่าที่ยิงกันเนี่ยน่าจะมาจากท่าเต้นแหละ
ลองฟังเขาหน่อยฮะ ค่ะ อยู่ดีเขาก็เดินมาใช่ไหมพี่
เดินไปกอดคอคนที่เสียชีวิต เขาเดินมากอดคอแล้วเขาก็ยิงเขา
ตรงนี้นัดแรก แล้วก็ยิงนี่พอพี่คนนั้นล้ม
เขาก็ยิงหัว แล้วเขาก็ทืบซ้ำแล้วก็ยิงอีกนัดหนึ่ง
เขาเจาะจงเอาคนเดียวยิงคนเดียว พอยิงเสร็จเขาก็พูดว่า
กระโดดดีนัก กระโดดดีนัก อะไรนะ กระโดดดีนัก มันมันมันมันหมายความ
ก็เต้นเนอะแค่กระโดด
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภรรยาของผู้เสียชีวิตคือนางนงนุษย
อายุสี่สิบเอ็ดปีเธอเล่าบ้างบอกว่าสามีเป็นเสาหลักของครอบครัวนะ
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครกระทั่งนายอุเทนเนี่ยเหรอนะ
จริงก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันคู่เขยกันวันเกิดเหตุเธอก็ไปร่วมงาน
ยังออกไปกระโดดกับสามีอยู่เลยแต่ช่วงท้ายเธอกลับมานั่งพักที่โต๊ะ
ปล่อยให้สามีกระโดดโลดเต้นอยู่หน้าเวทีกระทั่งเห็นว่านายอุเทนเนี่ยไปใช้ปืน

แต่ว่าพี่เห็นตอนที่มันยิง ปังปังแฟนพี่สุดลงไปไง
แล้วพี่ก็ร้องพี่ก็วิ่งตามแฟนพี่ก็วิ่งไปที่แฟนพี่อะ
พี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วอยู่ดีเต้นเต้นกับแฟนพี่
แล้วก็แล้วก็ยิงอะมันเลือดเย็นเกินอะ
ถ้าเขาอยากมาขอขมาเขาคงจะมาเองแหละ
ให้มาเขามาขออโหสิอะแต่สำหรับพี่อะ
พี่รับไม่ได้ พี่ไม่อภัย ไม่ให้อภัยนะครับ
แล้วคดีว่าไงตำรวจสพบ้านลาด
เขาขออนุมัติศาลท่านออกหมายจับนายอุเทนแล้วนะครับ

คาดว่าน่าจะกบดานอยู่ในพื้นที่นี่แหละ